ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเหมือนกันนะคะ
ที่นครนายกนะคะผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนรักกัน
เป็นเพื่อนรักกันมาเป็นสิบปีนะคะครับ
ปรากฏว่าถึงขั้นเอามีดเนี่ยฟันหลังเพื่อนจนเพื่อนได้รับบาดเจ็บ
อ่าสาเหตุเป็นเรื่องผู้หญิง ผู้หญิงเหรอ
คือโกรธเพื่อนหาว่าเพื่อนเนี่ยพาแฟนสาวของตัวเองหนีไป ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าตกลงพาแฟนเขาหนีจริงหรือเปล่า
แล้วตัวผู้หญิงเนี่ยจะว่ายังไงนะคะเดี๋ยวไปดูภาพคนเจ็บกันก่อน
นายประเสริฐศรีฐานอายุสามสิบแปดนะคะนี่ค่ะ
โดนมีดฟันเข้าที่หลังแบบนี้ โอ้โห
ทีนี้เขาก็เล่าให้นักข่าวฟังคือเล่าตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกำลังทำแผลให้เลยนะ
พันแผลอยู่เลยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยในกล้าคุณดำริเพื่อนรักเขาเอง
บกันมาเป็นสิบสิบปีเอามีดฟันเขาที่หลังเขาเนี่ย
ดูสี่แผลยาวยี่สิบเซนได้ครับสาเหตุก็คือในกล้า
คิดว่านายประเสริฐพาแฟนสาวของเขาไป หลังก่อเหตุในกล้าก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ในกล้าเนี่ยนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของตัวเองนี่ค่ะ นี่เหรอ
ไม่หนีค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่าแล้วคนเจ็บก็อยู่ตรงนู้น
คนเจ็บก็อยู่ใกล้ใกล้กันค่ะ โอ้ต่างฝ่ายก็ต่างพูดกันนั่นแหละ
ชี้มือชี้ไม้กันใหญ่เลย เขาบอกว่าความเป็นเพื่อนยังเหมือนเดิม
เขาจะกลับมารักกันเหมือนเดิมแต่ค่อยค่อยดูเรื่องราวไปค่ะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้หน้าร้านค้าในพื้นที่ตำบลวังกระโจม
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะตำรวจสภ.เมืองนครนายกได้รับแจ้งว่า
นายประเสริฐถูกทำร้ายแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกับร้านก็เลยมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกันเนี่ย
มาช่วยครับนายประเสริฐคนเจ็บบอกว่าสี่โมงเย็นแฟนสาวของในกล้า
ติดรถมากับเขามาขอลงกลางทางที่หน้าวัดหนองทองทรายตำบลดงละคร
จากนั้นเนี่ยนายประเสริฐก็ขี่รถกลับมาหาเพื่อนที่บ้านกลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็ถูกทำร้าย
เพราะเพื่อนเนี่ยไม่เชื่อที่เล่าให้ฟัง เพื่อนก็คือในกล้าค่ะ
ในกล้าบอกว่าก็ผมฟันเพื่อนจริงฟันนายประเสริฐจริง
แต่ผมป้องกันตัวนะ ถ้าผมคิดจะทำร้ายจริงเนี่ยโอ๊ยมันไม่ใช่แค่นี้หรอก
นายประเสริฐเนี่ย ออกไปกับแฟนของผมและผู้หญิงอีกคนนึง
มาเจอนายประเสริฐตอนค่ำผมก็ถามหาแฟนสาวของผม
นายประเสริฐกลับบอกว่าแฟนขอลงกลางทางแต่เขาไม่เชื่อไงคะ
ก็เลยฟันใส่เพื่อนเลยฟันใส่นายประเสริฐเลย
ตำรวจก็ตรวจสอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของในกล้านะคะ
ก็มีมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครนายก

วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของในกล้าผู้ก่อเหตุ
อยู่ที่ริมคลองเหลืองตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายก
ในกล้าบอกว่าผมกับประเสริฐเนี่ย เป็นเพื่อนรักกันมาสิบห้าปี
เมื่อวานผมกับเพื่อนก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้าน
ยอมรับว่าที่เอามีดฟันหลังนายประเสริฐเนี่ยนะ
มันหึงหวงมันเป็นเรื่องในอดีต
แฟนสาวผมเคยคบนายประเสริฐมาก่อนนั่น
นี่ไงมันมีเรื่องแบบเบื้องลึกเบื้องหลังไง
แฟนสาวผมเคยคบนายประเสริฐมาก่อนแต่เขาเลิกกันไป
แล้วเขามาคบกับผมนี่ไง ใช่ มาคบกับกล้า
มาคบกับผมเนี่ย เลิกกับประเสริฐมาคบกับผม
แต่ผมกับประเสริฐสนิทกันนี่ค่ะ
แล้วประเด็นคือจนถึงตอนนี้ผมยังติดต่อแฟนสาวผมไม่ได้เลย
ในกล้าบอก แล้วครั้งล่าสุดคือ
แฟนสาวดันไปกับประเสริฐเมื่อคืนนี้
แล้วประเสริฐบอกว่าแฟนสาวของกล้าขอลงกลางทาง
กล้าบอกกล้าไม่เชื่อเลยทะเลาะกับประเสริฐเอามีดฟันประเสริฐ

ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยยังติดต่อแฟนสาวไม่ได้เลยในกล้าบอกครับ

ก็ผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ผมไม่มีโทรศัพท์แล้วก็จำเบอร์โทรศัพท์แฟนไม่ได้
เขาเป็นแฟนกันเนี่ยนะ อ้าวตายแล้ว ใช่
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์แฟนจำเบอร์โทรไม่ได้

บางทีกดมาเราก็ไม่รู้หรอกเลขอะไร

ตำรวจกับอาสากู้ภัยก็นำนายประเสริฐ
ไปส่งโรงพยาบาลนครนายกใช่ไหมคะ

กล้าบอกว่าได้ข่าวมาว่าเส้นเอ็นขาดไม่รู้จริงหรือเปล่า

คุยกันแล้วไม่ถือโทษโกรธกันแล้ว
ในกล้าบอกว่าถ้านายประเสริฐเพื่อนรักของผมเนี่ยเหตุการณ์เมื่อวาน

ผมจะดูแลเพื่อนรักของผมคนนี้จนหายดีเลย
และเราจะยังเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม ก็เขาพาแฟนผมไป ไปที่ไหนไม่รู้ ไปที่หนองทรายเนี่ย ครับ อืม แล้วพอกลับมาเราไม่เจอแฟน อืม เราคบหากับเพื่อนมานานยัง ไม่เจอเขากลับมาคนเดียว
ทางนี้มาก่อน ครับ ครับ อ๋อเคยเป็นอดีตแฟน ก็คือเป็นเพื่อนของเราด้วย แต่ก็คือยังมาหากันมาเที่ยวหากันอยู่ตลอดเวลา
ก็ทุกทีเขาไม่เคยมาเขาเพิ่งมาเนี่ยครับ
ถ้าเกิดเขาไม่เอาความผมก็จะดูแลรักษาเขาให้หายครับ

ก็คบกันเหมือนเดิมครับก็คุยกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

นี่นะคะในกล้าผู้ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ค่ะจากฝั่งผู้ก่อเหตุไปทางฝั่งคนเจ็บกันหน่อย
นายประเสริฐนะคะก็อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก
นายประเสริฐบอกว่าหลังไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
หมอบอกว่าแผลที่ถูกฟันเข้าที่หลังเนี่ยเย็บยี่สิบเข็ม
พี่ประเสริฐเปิดเสื้อโชว์เลยโอ้โห ยี่สิบเข็มเลย เย็บยี่สิบเข็ม
ตอนเช้าเนี่ยเดินจากโรงพยาบาลนครนายกไปที่บ้าน
ไปที่บ้านในกล้าคนก่อเหตุนี่แหละ เดินไปเลยเหรอ
ไปเอารถจักรยานยนต์อ๋อทีนี้ไหนไหนก็ไหนไหน
นั่งดื่มเหล้ากันต่อเลยก็แล้วกัน อ้าว
นักข่าวก็ถามก็อ้าวเหมือนพี่อุ๋ยนี่แหละก็ถามอ้าว
ตัวเองเพิ่งเย็บแผลมายี่สิบเข็มเนาะไปนั่งดื่มเหล้าต่อ
นายประเสริฐบอกว่าจะได้บรรเทาความเจ็บปวดจะได้ไม่เจ็บแผลไงพี่
นี่ค่ะ แล้วไม่โกรธไม่โกรธอะไรกันเลยเหรอ
เขาไม่โกรธกันแล้วอะ ในประเสริฐบอกว่าก็ไปบ้านในกล้า เหรอ
ไปเอารถจักรยานยนต์ไหนก็ไหนเจอกันก็ดื่มเหล้าด้วยกันซะเลย
กล้าที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะก็บอกนายประเสริฐว่า
ไหนไหนขอดูแผลหน่อย เองเป็นคนฟันเขานะไหนไหนขอดูแผลหน่อย ตัว
อาการเป็นไงเนี่ยอาการเป็นไง ทีนี้ค่ะนายประเสริฐบอกว่า
ก็ถามในกล้าเออแล้วจะยังไงจะช่วยยังไง
ค่ารักษาพยาบาลช่วยยังไงบาดเจ็บแบบนี้ทำงานไม่ได้นะ
สรุปคือในกล้าก็จะช่วยดูแลค่ารักษาพยาบาลให้
ก็เลยไม่ติดใจเอาความอะไรกันค่ะก็เป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวแบบนี้นะคะ
นายประเสริฐบอกว่าเอาชัดแบบนี้เลยก็แล้วกัน
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ ผมกับแฟนของในกล้า ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปดูที่ทิ้งขยะของอบตดงละคร เพื่อหาเก็บของเก่า ครับ อืม
ดูเสร็จก็จะกลับมาบ้านในกล้านี่แหละ แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าขอลงกลางทางที่หน้าวัดหนองทองทราย
จนค่ำผมก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาในกล้า ในกล้าไม่เห็นแฟนสาวกลับมาด้วย
ก็เลยถามนายประเสริฐว่าแฟนกูหายไปไหน ทำไมไม่กลับมาด้วย ครับ อืม
นายประเสริฐบอกว่า ผมก็บอกในกล้าไปบอกว่าก็แฟนเนี่ยแฟนในกล้าเนี่ยขอลงที่วัดหนองทองทรายบอกว่าจะกลับเอง
แต่ในกล้าไม่เชื่อ เลยทะเลาะกันในกล้าคงจะหึงห่วงด้วย
เพราะว่าแฟนสาวของตัวเองเคยเป็นแฟนนายประเสริฐ
ก็เลยทะเลาะกันเอามีดฟันกันแบบนี้แหละ
ทีนี้ค่ะแล้วก็มีการพาขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พร้อมกับพ่อในกล้าและเพื่อนอีกคนไปที่วัดหนองทองทราย
จุดที่แฟนในกล้าบอกว่าขอลงอะค่ะอ่านี่นะคะ
ก็เหมือนกับว่าก็ขี่ไปดูกันอะไรอย่างนี้แล้วก็จอดพักเติมน้ำมัน
ก็ลงจากรถไปขอความช่วยเหลือต่อโดนฟันแล้วนะ
ก็ไปดูจุดที่แฟนสาวขอลงด้วยนะ เลือดซิบแล้วอะ
จอดรถปุ๊บไปดูว่าเอ๊ะแฟนสาวขอลงตรงนี้อยู่จริงหรือเปล่า
นายประเสริฐคนเจ็บก็เลยอาศัยจังหวะวิ่งไปให้ร้านค้าแจ้งเจ้าหน้าที่

มันก็สาเหตุมันก็เป็นเรื่องของความหึงหวงนั่นแหละเนาะ
แฟนของในกล้าเคยคบกับนายประเสริฐ
แต่นายประเสริฐบอกว่าเลิกกันไปตั้งห้าปีแล้วนะ
ยังมีความหึงหวงแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ฟังเสียงดูค่ะ
เก็บขยะของเก่านะครับ ที่อบต ครับ อืม ครับ แล้วทำไมแฟนเขาถึงไม่กลับมาด้วยอะครับขากลับ ผมก็ไม่รู้เขาผมก็ บอกเอาไปกลับบ้านเดี๋ยวไปส่ง อืมเราจะกลับไปเป็นเพื่อนกันอีกได้ไหม ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ อืม

ก็ไม่น่าไม่น่าไปแล้วไม่อยากไปแล้ว อ้าวแต่เดี๋ยวยังไงคะในกล้าคน ก่อเหตุบอกว่าเราจะกลับมาเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมแต่นายประเสริฐคนเจ็บบอกว่าก็ก็ก็ไม่ละก็ไม่จะไม่รักกันเหมือนเดิมละ ครับบอกเป็นเพื่อนได้แต่คงไม่สนิทใจเหมือนเดิมใช่ไหมโอ้